ทุกคนมันเกินปุยมุย
ไม่ใช่ใครเกินปุยมุยฮะ หนุยนี่แหละฮะที่เกินปุยมุย
แรงถึงขนาดขั้นที่ทำให้นุ้ยเนี่ยอยากได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของ
เนื้อตัวสั่นระริกไปหมดแล้วค่ะทุกคน
แต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมฮะ ปัญหาก็คือตอนนี้รถทุกยี่ห้อเนี่ย
รู้จะเลือกรถยี่ห้อไหนดี หรือเลือกรถรุ่นไหนดี
แต่ก็ไม่ต้องกังวลฮะเพราะนุ้ยไปเจอแอปพลิเคชันหนึ่ง
ไม่ต้องลุ้นเลยนะฮะว่าจะได้รถที่ไม่ตอบโจทย์อีกต่อไป
เพื่อจองรถนัดหมายวันและเวลาในการส่งมอบ

และแก้ไขรายละเอียดการจองต่างๆ ได้บนมือถือได้เลยฮะ
ในส่วนของการใช้งานก็ง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยอีกฮะ
แค่คุณสมัครสมาชิกแล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวของคุณเข้าไปนะครับ
แล้วก็ยืนยันตัวตนด้วยใบขับขี่และบัตรประชาชนนะฮะ

หลังจากนั้นนะฮะคุณก็สามารถเลือกจองรุ่นรถที่คุณต้องการเอาไว้ได้เลย
และง่ายกว่านั้นก็คือคุณสามารถเลือกวันเวลาสถานที่
ในการรับรถและคืนรถในแอปได้เลยง่ายมากๆเลยฮะ
เมื่อทำรายการเรียบร้อยเจ้าหน้าที่จะติดต่อมาเพื่อส่งมอบรถถึงที่เลย
เจ้าหน้าที่ที่มาส่งเนี่ยเขาก็จะสอนการใช้งานรถระบบภายใน
การชาร์จการดูแลรักษา ส่วนเรื่องการจ่ายเงินก็ง่ายมากฮะ
เขาจะตัดบัตรเครดิตที่เราผูก account ไว้อัตโนมัติในช่วงเช้าของวันรับรถเลย

ในแอปก็มีให้เลือกตั้งแต่สั้นๆแบบ สาม วัน
ไปจนถึงระยะยาวเป็นรายปีก็ยังได้เลยนะคะคุณ
ส่วนราคาค่าเช่าเนี่ยรวมอะไรบ้างอะเหรอฮะ
โอ้โห บอกเลยครับว่าครอบคลุมมากๆ
ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยชั้นหนึ่ง
ค่าเปลี่ยนยางกรณีฉุกเฉินตามเงื่อนไขบริษัทกำหนด
พร้อมกับรับส่งรถถึงที่แบบสะดวกมากๆ
เพียงแอปเดียวก็สามารถจองรับขับเลย
และรถที่นุ้ยเลือกก็นี่อยู่นี่แล้วฮะ

ที่เลือกสีดำเพราะว่าถูกโฉลกกับนุ้ยมาก
วันนี้นอกจากความสะดวกสบายแล้วนะครับ

อีกหนึ่งเรื่องที่ขาดไม่ได้เลยก็คือความปัง
พูดมาขนาดนี้แล้วต้องไปทำภารกิจกันสักหน่อยฮะ
กับภารกิจที่ชื่อว่าถ้ายังโสดจะโกรธแล้วนะ

ถ้ายังโสดจะโกรธแล้วนะพาไปไหนอะ
นุ้ยจะพาไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องความรักค่ะ

จะต้องทำให้เสียคอนเซปต์ถือพรหมจรรย์ของหนูนี่
นุ้ยว่าไม่ใช่แค่นุ้ยหวัง ทุกคนก็หวัง
ตอนนั้นไม่ได้ทันตั้งตัว เราเจอกันครั้งแรกไงฮะ
ก็ไม่คิดว่าเขาจะเข้ามาขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย สวยอะ
ดูตกใจมากกว่าไม่ได้ดูสวยๆ

หลักๆ เลยก็จะมีพระพิฆเนศพระตรีมูรติหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ฮะ

ขับรถ อี วี แล้วเป็นไงบ้างอะก่อนหน้านี้เคยแบบอยากจะลองซื้ออะไรอย่างนี้ไหม
จริงด้วยกระแสมันแรงอะความเป็นรถยนต์ไฟฟ้าอย่างเงี้ย

หาจุดชาร์จได้ยากหรือง่ายขนาดไหน
เพราะว่าเราสามารถจองรถเนี่ยมาทดลองใช้ก่อนได้
ในแอปเขามีรถหลากหลายรุ่นให้ได้เลือก
จะได้เอามาทดลองก่อนว่าชอบรุ่นไหน

พูดถึงเรื่องชาร์จพี่ยุ้ยเพราะว่าบางค

เขาจะบอกจุดชาร์จ สถานีชาร์จต่าง

หรือว่ามันจะเพิ่มความสะดวกมากขึ้น
บางคนเช่ามากลัวถ้ารถเสียทำยังไง

ต้องเสียค่าซ่อมเพิ่มเติมไหม
มันจะเกินกว่าราคาค่าที่เราเช่ารถเข้าไปไหม
จริง ๆ แล้วถ้ารถเสียตามการใช้งานปกติเนี่ย
ราคาที่เราจ่ายเข้าไปอะเขารวมครอบคลุมหมดแล้ว
แถมเขายังมีสายด่วน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยอะ

อะฮะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลย
เอาจริงดีกว่าเราซื้อรถใช้เองซะอีกนะ

เริ่มต้นเลยมาสักการะองค์พระพิฆเนศก่อนเลย
พระพิฆเนศนี่ต้องบอกเลยว่าเป็นเทพที่คนในวงการบันเทิงนี่นับถือกันอยู่แล้ว
ท่านจะมอบความสำเร็จให้กับเรานะฮะ

ก็เลยมาขอให้สำเร็จเรื่องความรักฮะ
และอีกองค์นะฮะที่เราจะไปไหว้กันต่อนะฮะ
อยู่ในบริเวณเดียวกันก็คือพระตรีมูรติ
ท่านจะโดดเด่นมากอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของความรักนะคะ
ท่านถึงถูกยกย่องให้เป็นเทพแห่งความรักฮะ
ไม่ใช่ฮะเขาบอกว่าเวลาขอพรท่านเนี่ยให้ระบุไปเลย
สเปคเราเป็นยังไง เราต้องการแบบไหน

เกสรวิลเลจนี่เองฮะ เดินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บถึงเลย

อิ่มใจ อิ่มความสุขแล้วนะฮะ

แต่สิ่งหนึ่งเลยที่ไม่ต้องลุ้นเลยตอนนี้ก็คือ

ถ้ามาร้านอาหารญี่ปุ่นเกรดพรีเมียม

เขาเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงจนถึง สี่ ทุ่มเลยนะฮะ

สำหรับคนที่สนใจรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์
เพราะว่าจะได้เช่ารถมาทดลองใช้

เพราะว่าสะดวกสบายใช้ง่าย
แล้วก็ข้อมูลครบทุกอย่างเลยฮะ

เพื่อขับเคลื่อนและพัฒนาระบบนิเวศ
สำหรับวันนี้ต้องบอกเลยว่า โอ้โห เต็มอิ่มมาก ๆ เลย
เพราะว่าหมู่จัดเต็มเรื่องความรักจะเป็นยังไง

จะต้องเหงากันอีกนานไหม
จะต้องช้ำใจสักกี่ครั้ง